เอาไปดูในเรื่องของความสัมพันธ์ฉันพี่น้องกันบ้างดีกว่า
ในวงการบันเทิงบ้านเรามีพี่น้องก็หลายคู่
แล้วก็ต่างคนต่างช่วยกันซัพพอร์ต
รวมไปถึงคู่นี้ค่ะแม้จะไม่ใช่พี่น้องที่คลานตามกันมา
แต่เขาก็เป็นลูกพี่ลูกน้องเป็นญาติสนิทกันนั่นเองนะคะ
บอกเลยว่าคู่นี้เป็นคู่ลูกพี่ลูกน้องวงการบันเทิงที่คอยซัพพอร์ตกันและกันเสมอนะคะ
ถ้ายังจำกันได้ก่อนหน้านี้เนี่ยตั๊กบงกฎเองก็ออกมาเผยผ่านเฟซบุ๊ก
ในวันที่ตูนออกวิ่งในโครงการเก้าคนละเก้า
เพื่อระดมทุนช่วยเหลือโรงพยาบาลบางสะพานเมื่อปีห้าเก้านะคะ
บอกเลยว่าเคยได้รับความช่วยเหลือเรื่องเงินจากพี่ชายคนนี้
ในครั้งที่ตอนนั้นที่เธอแล้วก็คุณแม่ลำบากนั่นเองนะ
ช่วยรักษาอาการป่วยตอนนั้นตูนเองก็ควักเงินให้น้องก้อนใหญ่อยู่เหมือนกัน
แล้วพอถึงตูนค่ะออกวิ่งอีกครั้ง
เพื่อระดมทุนช่วยเหลือ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศเมื่อปลายปี
ตั๊กก็ปลื้มใจพี่ชายของเธอนะครับ
ลุกขึ้นมาทำอะไรดีให้กับสังคมอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
ก็ได้ร่วมบริจาคเงินจำนวน๑ล้าน๑แสนบาท
ต้องบอกว่าในวันที่ตั๊กเองลำบากได้รับความช่วยเหลือจากตูน
ในวันที่ตั๊กเองมีพอกำลังทรัพย์ที่จะช่วยเหลือตูน

ก็ส่งกำลังใจให้กับตูนเหมือนกันนะคะ กำลังใจกันและกัน
มาล่าสุดค่ะตอนนี้ภาพยนตร์เรื่องเพื่อนฉันฝันสลายนะคะ
ตั๊กเองนั่งแท่นกำกับเต็มตัวเข้าฉายอยู่ในโรงภาพยนตร์นะฮะ
ตูนก็ไม่พลาดเหมือนกันจะทำหน้าที่พี่ชายที่แสนดี
ช่วยน้องสาวโปรโมทผลงานกันทางอินสตราแกรมนะฮะ
ก็ตั๊กเองบอกเลยว่าซึ้งใจสุดค่ะ
เมนต์ขอบคุณพี่ชายกันยกใหญ่เลยทีเดียว
เห็นแบบนี้ก็ชื่นใจนะคุณแม้ว่าจะไม่ใช่พี่น้องที่แบบ
คุณพ่อคุณแม่ท้องเดียวกันแต่ว่าเป็นลูกพี่ลูกน้อง
ก็เป็นญาติที่ดีต่อกันคอยสนับสนุนช่วยเหลือกันและกัน
ในวันที่เราลำบากใครที่ให้ความช่วยเหลือ
ถ้าเราไม่ลืมเขาเนี่ยโอ้โหจะเป็นเรื่องที่ดีแบบนี้นั่นเองนะคะ
ใช่แล้วคือต้องบอกว่าคนติดตามอินสตาแกรมพี่ตูนเนี่ย
พุ่งทะยานมากตั้งแต่มีโครงการเก้าคนละเก้านะคะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นหนึ่งโพสต์ของพี่ตูนเนี่ยสามารถกระจายข่าวสารได้แบบเยอะมากมายเลยนะคะ
และนี่ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันระหว่างพี่น้องนะคุณผู้ชม
ก็เป็นอะไรที่น่ารักให้เราได้ติดตามกันเช้าวันนี้นะคะ